เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาท้าตีท้าต่อยท้าฟันกันนะครับ
แล้วก็เสียงดังเอะอะโวยวายเลยคุณผู้ชมฮะ
หลังจากนั้นมีการคว่างปลาขวดใส่กัน
และไม่แน่ชัดว่าเป็นเสียงยิงด้วยหรือเปล่า

นี่แหละครับคลิปเหล่านี้เป็นชาวบ้านที่อยู่บนอาคารคุณ
ถ่ายไว้ได้ใครจะนอนหลับลงคุณ
เหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้นะครับ
วัยรุ่นเกือบยี่สิบคนอาวุธครบมือเลย
มิดดาบไม้และขวดแก้วคว่างปลาใส่กัน

โอ้โหมาเดินท้าทายกันตะโกนใส่กัน

คือมีการคว่างปลาขวดใส่กัน
คลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรคุณ
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าตอนนั้นคุณ
ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวาย
มีการท้าตีท้าต่อยท้ากันให้ลงมานะฮะ
แล้วก็มีเสียงปลาขวดตระโกนด่าท้าทายกันเสียงดังมาก
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่แถวนี้แตกตื่นตกใจนอนไม่ได้แล้วครับ
แล้วก็ต้องหวาดภาวะด้วยกลัวมันจะมาฆ่ากันนะฮะ
นี่แหละครับแล้วก็เป็นช่วงเวลากลางดึกนะครับ
ชาวบ้านกำลังนอนหลับทำให้คนที่อาศัยอยู่ด้านล่าง
หลบอยู่ในห้องกลัวโดนลูกหลง
คนที่แอบถ่ายอยู่ด้านบนก็ต้องแอบละคุณนะ
ไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าโผล่ไปเลยนะครับ
นี่แหละฮะหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
วิ่งทำร้ายกันไปมาใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง

ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าเพราะไม่กล้าลงไปดู
จากนั้นไม่นานนะครับตำรวจสพพระสมุทรเจดี
ก็มาตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุนะครับ
เรื่องต้นตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบจากภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงคลิปต่างนะฮะที่มีชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
ว่าวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเป็นกลุ่มไหนกันแน่นะครับ

เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คือทางด้านผู้กำกับสพพระสมุทรเจดี
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่
ก็บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่
ให้ความร่วมมือกับทางราชการตามพรบฉุกเฉินด้วย ตอนนี้ค่ะมีคำสั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาข้อมูลไปไล่ดูภาพแล้ว ครับ
จะตามมาสอบปากคำเพิ่มเติม ทีนี้ผู้กำกับก็ย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าสอบสวนแล้วพบว่าการว่ากระทำผิดในข้อหาใด

แต่ทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขานอนกันไม่ได้เลยนะ
หวาดภาวะไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มไหน

แล้วก็จะมาไล่ตีกันอีกถึงขนาดฆ่ากันตายหรือเปล่านะครับ
ฝากตำรวจด้วยเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ